เอ็ม วี คือพีชพัชระในเนื้อหาเนื้อเรื่องโอ้โหร้องไห้ตาแตกมากเลยจ้าแม่จ๋าก็พีชพัชระเล่นเป็นพระเอกเนาะแล้วก็ inner มาเต็ม
มากร้องไห้ทั้งเพลง คือแบบเหมือนคิดถึงแฟนเก่าตลอดเวลา หลายคนก็คอมเมนต์ว่าเออพีทเล่นดีหรือว่าอินกับชีวิตจริงเอา

ที่มันเพิ่งผ่านมาหมาดเอามาเล่าหรือเปล่า
เพราะว่าเพลงมันก็ออกมาไม่นานเท่าไหร่
เขาก็เพิ่งแบบว่ายังไม่ได้แข็งแรงดีนะ

เดี๋ยวไปฟังหน่อยจ้า ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ยุ่งเลย มันไม่ใช่เรื่องเราเขาจะคุยกับใครก็เรื่องของเขาเขาจะเลิกใครเรื่องของเขา ใช่ ติดตามไปแล้ว เราติดตามมานานแล้วใช่ไหม
ไม่มีประโยชน์ไม่มีใครบอกเพราะคนรู้ผมก็ไม่ได้อยากรู้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องจำเป็นในชีวิตผมที่ผมต้องรู้ผมรู้
ข่าวอื่นน่าจะดีกว่ากับชีวิตผม มีห่วงรู้สึกห่วงบ้างไหม มีมีความรู้สึกห่วง เออรู้สึกห่วงไหม ไม่เลยครับ เราอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องสะใจไม่สะใจนึกออกปะคือถ้าคนเราไม่มันเป็น

ความคิดดีนะคะตอบแบบไม่ทำร้ายใคร